สำหรับกรณีที่ไปเจอวานสเปิร์มไปลอยตายอยู่ที่เกาะลันตาจังหวัดกระบี่นะคะ
ไหนเป็นห่วงเรื่องการนำเข้าขยะสุขภาพประชาชนแล้วเนี่ยเป็นห่วงสุขภาพของสัตว์
ที่อยู่ร่วมโลกกับเราด้วยนะคะเพราะว่าทีมสัตวแพทย์ศูนย์วิจัย
พัฒนาทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทย
เขามีการผ่าซากวานแล้ว

ถึงจะผ่าออกมาแล้วก็หาสาเหตุได้นะคะ
วานสเปิมหรือวานหัวทุยตัวผู้ขนาดใหญ่ สิบสอง เมตร
หนักประมาณสิบสองตันตัวนี้ค่ะ
พอถูกผ่าท้องออกมาเนี่ยเขาบอกว่า
ในกระเพาะอาหารมีขวดน้ำพลาสติกอยู่ตั้งสี่ขวด
แต่ยังไม่ได้ยืนยันนะคะว่าเจ้าขวดน้ำพลาสติกเหล่านี้
จะเป็นสาเหตุการตายของวานตัวนี้หรือเปล่า

ยังมีเขี้ยวหมึกเศษชิ้นส่วนปลา
แล้วก็มีพญาติรวมถึงชิ้นเนื้อที่ผิดปกติด้วย
ก็มีการตัดชิ้นเนื้อไปตรวจสอบแล้วนะคะ
จะสามารถสรุปสาเหตุการตายที่แท้จริงได้เนี่ยอีกหนึ่งสัปดาห์

ตอนนี้เอารถแบ็คโฮลขุดหลุมฝังเอาไว้ก่อน
รอสักสองปีให้เนื้อของมันเนี่ยเปื่อยแล้วก็เน่าสลายไปก่อน
ก่อนที่จะขุดโครงกระดูกมาจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์บนเกาะลันตาต่อไปนะคะ
เรื่องของขยะในทะเลเนี่ย จริงของบ้านเรานี่ก็นำโด่งเหมือนกันนะคะ
ไม่ได้น้อยเลยแล้วก็มีการรณรงค์กันหลายต่อหลายครั้ง
ดารานักแสดงหลายคนก็พยายามรณรงค์เรื่องนี้เหมือนกัน
เรื่องการทิ้งขยะลงทะเลทิ้งขยะลงแม่น้ำ
เราอะเอามันพ้นตัวก็จริงแต่มันไปเข้าตัวสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในน้ำ
สิ่งมีชีวิตต่างที่อาศัยอยู่ในนั้น ปลามันเห็นมันก็นึกว่าอาหารไง
มันไม่รู้แล้วก็จริงมีหลายตัวเหมือนกันถุงพลาสติกอย่างนี้ค่ะ
ปลามันไม่ไหวถอยหลังนะบางตัวมันก็ไปตั้งแต่ข้างหน้า